ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะ พามา ดูสิ่งลี้ลับบางอย่างนะครับ
ผมงงเลยว่าผมซื้อระนาดมานะครับ จะได้เดือนแล้ว
อยู่ดีดังเองนะครับ นี่ครับมีไกลๆครับ
ผมมานั่งมองก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่น่าเป็นนางเอกเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
ขนลุกเลยผมนี่เตรียมพระมาเต็มคอเลย

ขึ้นมาเลย ไม่มีอะไรครับ
ซึ่งระนาดก็เก่ามากดู โอ้ยใจคอไม่ดีเลย
ขนลุกเลยนะ คนขนลุกระนาดมีสองหลัง
ผมฟังไม่เป็นว่าจะเป็นเป็นเสียงเพลงหรือเสียงเคาะเล่นเฉยๆ

เราไม่ไม่ไม่ฟังไม่รู้ฟังไม่ออกอะครับ ไม่รู้

ทีหนึ่ง แล้วพี่เอะใจไหมว่าจะมีใครมาแบบว่า ทีแรกก็เอะ

ดูเลย ก็ไม่มี ไม่มีอะไร

มีอะไร แล้วแล้วดังบ่อยไหมคะ ไม่บ่อยเพิ่งจะ

แล้วดังช่วงประมาณสักกี่โมงอะ เมื่อคืนนี้น่าจะ
มาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่ม
ประวัตินี้ผมซื้อต่อจากพ่อค้า

น่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วนะ

มีระนาด มีฆ้องวง

ไม่ถูกอะ ของวงนั้น

มาทั้งชุดเลยที่เดียวกัน

ไม่รู้ว่ามีคนติดละนาด